กันก่อนเลยนะคะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบ
ในไทยที่ตอนนี้ก็พบคลัสเตอร์ใหม่แล้วก็มีการระบาดกันในหลายจุดนะคะ
ที่จะให้ร้านอาหารและผับบาร์ใน ห้า จังหวัดกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลและปิดให้บริการในเวลาสามทุ่มหรือไม่
ส่วนของกรุงเทพเนี่ยมีมติให้ปิดผับบาร์ในสามเขตพื้นที่
ตั้งแต่พรุ่งนี้ถึง สิบเก้า เมษายนแล้วนะคะ
โดยช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
กรุงเทพสามเขตก็ประกอบด้วยเขตคลองเตยเขตวัฒนา
และก็เขตบางแคเพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของ
โควิด สิบเก้า มีผลตั้งแต่ หกถึงสิบเก้า เมษายนนี้นะคะ
ส่วนในพื้นที่อื่นค่ะถ้าพบมีการติดเชื้อที่ร้าน
จะสั่งปิดเป็นรายไปและหลังจากนี้จะขอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สถานบันเทิงในสามเขตนั้นมีรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่งนะคะ แบ่งเป็นที่คลองเตย เจ็ดสิบห้า แห่ง
วัฒนา แปดสิบเอ็ด แห่ง บางแคอีก สี่สิบ แห่ง
ซึ่งแนวทางนี้เป็นการล็อกโซนเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ล่าสุดเนี่ยตรวจกลุ่มเสี่ยงในคลัสเตอร์ทองหล่อรวม สาม วัน พบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายเนี่ยนะคะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบแปด ราย
ไม่ติดเชื้อ สามร้อยยี่สิบเก้า ราย ยังรอผลอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ รายค่ะ
ขณะเดียวกันยังมีมติให้ปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการวัคซีนจำนวน หนึ่งหมื่น โดสใหม่
โดยปรับมาฉีดเพื่อควบคุมคลัสเตอร์ย่านทองหล่อจำนวน สี่พันสองร้อย โดส
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตที่มีโอกาสสัมผัสเชื้อ สองพัน โดส
ประชาชนกลุ่มเสี่ยงย่านตลาดบางแคและพื้นที่ใกล้เคียงอีก สองพัน โดสค่ะ
และใช้เพื่อควบคุมการระบาดในสถานที่ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นใหม่อีก หนึ่งพันแปดร้อย โดส
ข้อเสนอที่คณะกรรมการของกระทรวงสาธารณสุขมีมติเตรียมเสนอให้สบคชุดเล็กให้ความเห็นชอบ
ก็จะขอบังคับใช้เพียงแค่สองสัปดาห์ก่อนนะคะ จากนั้นจะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง คือปรับให้ ห้า จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงที่ต้องควบคุมสูงสุด
ประกอบด้วยกรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และนครปฐม ร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
นั่งรับประทานอาหารในร้านได้แต่ว่างดดื่มสุราค่ะ ส่วนศูนย์การค้ายังเปิดปกตินะคะ
สถานศึกษาก็เรียนแบบผสมผสาน สถานที่ออกกำลังกายเปิดได้แต่ต้องจำกัดผู้ใช้บริการ
ส่วนในพื้นที่สีส้ม เก้า จังหวัด สถานบันเทิงผับบาร์เปิดได้ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา
รับประทานอาหารดื่มสุราและแสดงดนตรีสดในร้านได้แต่ว่าต้องงดเต้นรำค่ะ
พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดสีเหลือง สิบ จังหวัด ร้านอาหารและสถานบันเทิงเปิดบริการได้
ดื่มสุราในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็ตำหนิไปถึงคนที่ทำให้เกิดการระบาดคลัสเตอร์ใหญ่ย่านทองหล่อและรัชดาค่ะ
บอกว่าไม่มีจิตสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งที่ตอนแรกรัฐบาลก็หวังว่าช่วงสงกรานต์ทุกคนจะมีความสุข
แต่ก็เกิดขึ้นอีกจนได้นะคะ ฟังเสียงของท่านนายกหน่อยค่ะ
เรามีมาตรการที่ดีแต่ก็ยังยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่
รัฐบาลก็หวังว่าเออในช่วงสงกรานต์เราจะมีความสุขแล้ว
มันก็เกิดขึ้นมาอีกจนได้อะ ทั้งนี้อะไรนี่คือคน
ต่อให้เรามีมาตรการอะไรก็ตามถ้าคนยังไม่ปฏิบัติตาม
ยังไม่มีจิตสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกัน มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ส่วนร้านอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดังระดับมิชลินสตาร์ของเจ๊ไฝนะคะ
แจ้งปิดร้านไปชั่วคราวเพราะว่าพบมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
มารับประทานอาหารที่ร้านเมื่อหนึ่งเมษายนล่าสุดทางหม่อมหลวง
ปิยพัฒน์พิรมภักดีหรือคุณหญิงต้นมารดาของตันจิตภัทรกฤตากรค่ะ
โพสต์ขอโทษที่เพจของร้านเจ๊ไฝที่ทำให้ต้องวุ่นวายหวังว่าทุกคนจะปลอดภัย
และทุกอย่างเรียบร้อยโดยเร็ว โดยคุณหญิงต้นยืนยันว่าผลตรวจตัวเองออกมาแล้วเป็นลบนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณหญิงต้นพร้อมสามีและคณะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ซึ่งติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยไปทานอาหารที่ร้านค่ะ
ส่วนทางด้านนักร้องสาวธนิดาธรรมวิมลหรือไดเอนโดฟิน
ก็ประกาศยกเลิกงานหลังทราบข่าวว่าสมาชิกในทีมงานเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในส่วนของตัวเธอจะทราบผลตรวจได้ภายในคืนนี้นะคะ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถไปแสดงได้สามที่ในวันที่ห้า หก แล้วก็เก้าเมษายนด้วย
ขณะเดียวกันล่าสุดค่ะเพจเจ๊มอยหนึ่งศูนย์แปด
โพสต์ข้อความบอกว่าแม่ตุ๊กเดือนเต็มและลูกเกดนะคะก็แสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
จะไปตรวจหาเชื้อหลังจากที่ใกล้ชิดนักแสดงจากกองละครค่ะ
แล้วก็ยังมีดาราร่างเล็กอีกคนนึงที่ไปทานข้าวกับยูทูบเบอร์ดังด้วยนะคะ
ทางลูกเกดเมธานีเนี่ยโพสต์ยอมรับว่ามีนักแสดงที่อยู่ในกองละครที่เล่นด้วยได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า
จากคนที่รู้จักในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม เธอก็เจอกับน้องคนนั้นในวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
ห้าวันก่อนที่น้องจะได้รับเชื้อ แต่เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
วันพรุ่งนี้เธอก็จะไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนเดือนเต็มสาลิตุลโพสต์บอกว่า
ตามที่เป็นข่าวว่ามีตัวประกอบติดโควิดและมาทำงานในกองถ่ายสงครามดอกไม้
เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้ผ่านมา สิบสี่ วันแล้ว
ก็เครียดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเธอก็อยู่ในกองถ่ายด้วยในวันที่เขามาเข้าฉาก
เพิ่งทราบข่าวตอนหัวค่ำก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและพร้อมแสดงความรับผิดชอบ
เพื่อความสบายใจของตัวเองแล้วก็คนใกล้ชิดพรุ่งนี้จะไปตรวจที่โรงพยาบาล
และถ้าผลเป็นอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบค่ะ